ประเด็นเรื่องนี้ดิฉันก็เจอกับตัวเอง

คือมีคนส่งข้อความต่อต่อกันมาบอกว่าเนี่ย
หกมกราคมนี้ให้ไปลงทะเบียนได้แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มให้ลงทะเบียนสำหรับ

พอตรวจสอบไปตรวจสอบมาก็คือมันไม่ใช่ นะต้อง ระวัง ด้วยนะ มัน ไม่ใช่เรื่องจริง
ถ้าหากว่าใครจะไปลงทะเบียนมีลิงก์อะไรส่งมาให้ลงทะเบียนไม่ใช่ความจริง

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีความคืบหน้ามาแล้วนะคะ
เรื่องของการเปิดให้ลงทะเบียนยืนยันตัวตนของคนละครึ่งเฟสสี่
ต้องเป็นวันวาเลนไทยก็คือสิบสี่กุมภาพันธ์นี้

ตอนแรกเขาวางเอาไว้ช่วงประมาณมีนาถึงเมษาด้วยซ้ำ
นายพรชัยธีระเวชในฐานะโฆษกระทรวงการคลัง
บอกว่ากระทรวงการคลังยังอยู่ระหว่างการพิจารณารายละเอียด
การดำเนินโครงการคนละครึ่งเฟสสี่อยู่ค่ะ
อย่างเช่นจะให้จำนวนสิทธิ์ที่เข้าร่วมเท่าไหร่
วันแรกที่จะเปิดรับลงทะเบียนหรือยืนยันตัวตน
ก็คาดว่าจะเปิดได้ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้

ก็นี่แหละค่ะปลายเดือนกุมภาพันธ์เลยนะคะเร็วมาก
กระแสข่าวค่ะที่มาในช่วงนี้ที่ระบุบอกว่า
จะเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสี่

โดยให้ประชาชนกลุ่มเก่าที่เคยได้รับสิทธิ์เนี่ยกดยืนยันสิทธิ์
และให้ประชาชนกลุ่มใหม่ห้าล้านคนลงทะเบียนนั้น
เขายืนยันว่าวันที่ที่ระบุมาแบบนี้ไม่เป็นความจริง
ไม่ใช่นะคะสิบหกมกราคมยังไม่ได้ให้ลงทะเบียนนะคะ

และล่าสุดนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็ทีนี้มายืนยันวันชัดเจนให้เลย

คนละครึ่งเฟสสี่จะเปิดลงทะเบียนวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะ
และเริ่มใช้จ่ายได้ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
วงเงินที่นำมาใช้จ่ายในโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ก็คือ
นำมาจากพระราชกำหนดเงินกู้ฉุกเฉิน ห้าแสนล้านบาทที่ถูกจัดเอาไว้
เพื่อการดูแลเศรษฐกิจในช่วงที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
อีกทั้งก่อนหน้านี้โครงการคนละครึ่งเฟสสามค่ะ

ใช้จ่ายก็ไม่เต็มจำนวนมีคนไม่ได้ใช้สิทธิ์เยอะเลย
ก็เลยเหลือวงเงินที่ส่งคืนรัฐอีกประมาณหนึ่งหมื่นล้านบาทด้วยนะคะ
ก็จะนำวงเงินตรงทั้งสองส่วนนี้แหละมาใช้ในคนละครึ่งเฟสสี่ค่ะ